คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยนะคะที่จังหวัดพัทลุงค่ะมีสองพี่น้องสองพี่น้องคู่นี้เนี่ยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการเลี้ยงดูครอบครัวเก้าชีวิตอาชีพของเขาคือตัดไม้แล้วก็เอาเศษไม้เนี่ยไปขาย
แต่อยู่อยู่มีคนร้ายมาดักยิงสองพี่น้องคนนี้ตายทั้งคู่เลยนะคะตอนนี้เนี่ยตำรวจก็ตั้งประเด็นว่าอาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวหรือเปล่า
เพราะว่าเรื่องตัดไม้เนี่ยบางทีไปตัดไม้ในพื้นที่คนอื่นเขาไหมหรือยังไง
แต่เบื้องต้นเนี่ยครอบครัวบอกตอนนี้ลำบากมากเพราะว่าลูกชายสองคนไม่อยู่แล้วไม่รู้จะทำยังไงติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันหน่อยนะคะ

สมาชิกในครอบครัวทั้งเก้าคน ขณะที่นายประยูรปัญญาจิตอายุห้าสิบสองปีพ่อของผู้เสียชีวิตก็ป่วยเป็นอัมพฤกษ์มานานสองปีแล้วไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ตอนนี้แม่ยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นนายบุญยงเห็นว่าน้องชายคือนายพงนิดยังไม่กลับบ้านก็เลยขี่จักรยานยนต์ออกไปกระทั่งหนึ่งทุ่มภรรยาผู้

พบศพแรกคือนายบุญยงปัญญาจิตอายุสามสิบปีนอนเสียชีวิตใกล้จักรยานยนต์สภาพศพมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่ชายโครงแผ่นหลังทะลุหน้าอกและแขนขวารวมสามนัด ห่างออกไปไม่ไกลเป็นศพนายพงนิตปัญญาจิตอายุยี่สิบห้าปีหรือในมุ้ยผู้เป็นน้องชายถูกยิงเข้าสี่นัดนอนเสียชีวิตข้างรถจักรยาน
ยนต์พ่วงข้างที่บรรทุกเศษไม้ป่า

จากจุดดังกล่าวห่างไกลจากบ้านคน
แต่มีชาวบ้านได้ยินเสียงปืนดังเป็นชุด
ชุดละ สี่ถึงห้า นัดในเวลาไล่เลี่ยกันสองชุด

มาประกอบพิธีทางศาสนาอิสลาม
ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัว
นางอริสาศรีนุ่นอายุสามสิบห้าปี
น้าสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่า
หากปมเหตุในการฆ่าหลานชายทั้งสอง

ไม่พอใจในเรื่องของการไปตัดไม้ป่าในที่ที่มีเจ้าของ
หากหลานทำผิดก็ขอโทษ
และขอให้ให้อภัยหลานด้วยแต่อยากให้มองในมุมกลับกัน
ครอบครัวนี้ลำบากมากลูกทำทุกทางที่จะนำเงินมาหาเลี้ยงพ่อแม่
และสมาชิกทั้งเก้าคนตอนนี้สงสารคนที่เหลืออยู่เพราะไม่มีใครหาเงินเลี้ยงดู
เหลือเพียงนายพงพัฒน์หรือในเกคู่ฝาแฝดในมุ้ยผู้ตายเพียงคนเดียว
ว่าคนตายเพราะหลานทำเพื่อเลี้ยงพ่อแม่และน้องให้อยู่รอด
ส่วนเรื่องของคดีความขอให้ตำรวจดำเนินการ หลังจากที่พ่อเป็นเหตุการณ์แบบนี้
สามฟองมีไก่มีกุ้งมีไก่แต่บ้านเขาไม่มีค่ะน้อง
แต่ก็ไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้ง
ล่าสุดมีการบูรณาการตำรวจสามชุดประกอบด้วย
ตำรวจพัทธลุงตำรวจภาคเก้าและตำรวจกองปราบปราม
เพื่อเร่งหาปมเหตุจูงใจในการก่อเหตุของคนร้าย
ก่อนจะขยายผลไปสู่ตัวผู้ก่อเหตุต่อไป ณัฐประคันธีระรัตนสิริกุลถ่ายภาพ พัชรวรินทร์พัชร